สุดพี่เดี่ยวประสบอุบัติเหตุในขณะที่ถ่ายทำละคร
จนต้องเย็บที่บริเวณมือกันเลยนะคะคุณ
ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวหัวใจของพี่เดี่ยวแล้วก็
วันนี้เรามีมาอัปเดตกันด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละพระเอกของดิฉันนะคะ

เกิดพลาดท่าเสียทีในขณะถ่ายละครไปนิดนึงค่ะ
ซึ่งมือเขาเนี่ยพลาดไปโดนด้ามปืน
ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เย็บสองเข็ม
พร้อมกับฉีดยากันบัตรทยักษ์นะคะ
ซึ่งพี่เดี่ยวก็บอกว่าโชคดีนะที่เป็นมือด้านซ้าย
ซึ่งเป็นมือที่ไม่ถนัดนั่นเองนะคะ

และคาดว่าอีกสามเดือนกว่าจะหายเป็นปกติค่ะ
พลาดครับพลาดเพราะว่าเราเล่นละครบู

ทำให้ในช่วงช่วงตรงนี้ครับ

ฉีกแล้วก็ลึกลงไปประมาณเซนหนึ่งครับ
ตอนนี้ต้องระวังเรื่องการที่จะอ้ามือกว้างแบบนี้

อันนี้โดนมือซ้ายไม่ให้โดนน้ำเลย
รับประทานยาฉีดยาตามที่หมอสั่ง

เห็นนักแสดงหนุ่มควงนักแสดงสาวอลิสทอย
ไปทานข้าวด้วยกันแบบสองต่อสองนั้น
พี่เดี่ยวเขายอมรับนะคะว่าไปด้วยกันจริงจ้า
แต่สถานะความสัมพันธ์เป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้นนะจ๊ะ

เพราะว่าเรารู้จักกันตั้งแต่ตอนอยู่แกรมมี่ครับ
หลายปีมากความสัมพันธ์พี่น้องก็น่ารักดีครับ
ไม่นะไม่มีใครที่แบบว่าชัดเจนเป็นพิเศษ

อาจจะเป็นด้วยเรื่องของจังหวะเวลามากกว่า